คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
ครอบครัวนี้พากันไปเที่ยวที่ภูวิลล่าที่พัทยา
แต่ทีนี้ฮะตัวเจ้าของหรือว่าคนดูแลภูวิลล่าออกมาบอกเลยนะ
บอกกลางคืนหลังสี่ทุ่มอย่ามานั่งหน้าบ้านนะ

ทีนี้ลูกค้าก็งงอะไรอะไรกูสามาเที่ยวเดี๋ยวมาสังสรรค์
ก็มานั่งกินเหล้าหน้าบ้านได้ไหมเออนะไม่ได้เสียงดังกับใครเลย แต่ปรากฏสิ่งที่เจ้าของ สี่ทุ่มเองอะ แล้วยังไง
หรือว่าสิ่งที่พนักงานเตือนมันไม่ใช่เกี่ยวกับเสียงดัง
มันอาจจะเกี่ยวกับผี คุณผู้ชมฮะ
พอลูกค้ามานั่งหน้าบ้านปุ๊บผีเข้าทันที
ฮะ มาสิกูกูไม่กลัว

นรกขุมไหนมันก็ไม่กลัวไง กูไม่กลัว
ได้ไปว่าแบบว่าแอลเขาโทรมาเตือนเรื่องเสียงดังแล้วแล้วเขาเลยปล่อยอะไรมาทำแล้วไปเถียงเขาอะเจ้าของบ้านเลย เออ ของพม่า ไอ้มึงรู้ดิว่า กูรู้ไงมึงรู้ดิว่าเออมึงเก่ง มึงเก่ง เอ้ย เจ้าของบ้านทำนี่หว่า ลำโพง เออพม่าไง
มึงคือผีพม่าใช่ไหม และคุณพ่อ ใจ ตั้ง อัตถิกาเย กายะยายะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะทางญาติทำทุกวิถีทางนะทางญาติก็ใจดีสู้เสือ
บอกว่ากูไม่กลัวมึงเหมือนกันนะผีนะ
แกเป็นใครมึงเป็นใครอะไรแบบนี้นะฮะ
ญาติบางคนก็จับมือเอาไว้เห็นญาติบางคนไหม
เปิดมือถือปล่อยคาถาชินบัญชร

เปิดให้ผีฟังผีก็บอกว่ากูก็ไม่กลัวพวกมึงเหมือนกัน
เออแน่จริงปล่อยกูสิแน่จริงปล่อยกูสิ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ประหลาดนี้
เกิดขึ้นที่ภูวิลล่าแห่งหนึ่งที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ถามว่าพยายามสื่อสารกับผี
ที่มาเข้าสิงผู้หญิงคนนี้แล้ว
รู้นะเพราะว่าผีตัวนี้มาจากไหน
เขาบอกมาจากเมียนมานะฮะ
ที่มาแฝงร่างเพราะจะมาเตือนพวกมึง
อย่าส่งเสียงดังในที่พักแห่งนี้
แล้วก็ต้องการให้ทำบุญให้ถวายสังขทานให้หน่อย
ก่อนจะออกจากร่างไปทันที
คุณผู้ชมมาบอกมากล่าวแบบนี้เพราะก่อนหน้านั้นนะ
โอ้โหใช้บทสวดคาถาชินบัญชรใช้พระคล้อง

ทีนี้คุณผู้ชมฮะตอนเธอดีนะ
แล้วก็ตอนญาติมีสติกันหมดแล้ว
ทุกคนบอกโอ้โหต้องเล่าเรื่องนี้ให้นักข่าวฟัง
เพราะหลังจากออกจากภูวิลล่ากลับบ้านไป
ปรากฏว่าผู้หญิงที่ถูกวิญญาณสิงร่าง

คุณป้าส้มอายุห้าสิบเอ็ดปี
ส้มกลับบ้านมาก็ยังอาการไม่ปกติ

คุณผู้ชมทีมข่าวของเรานะคุณติกิติศักดิ์
นักข่าวสายผีของไทยรัฐทีวีของเรา

ในบ้านพักในซอยโชคชัย ยี่สิบ แยก สอง กรุงเทพเนี่ย

ก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่แอฟริกาใต้นะ

จึงกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยได้ประมาณหนึ่งเดือน

นัดกับญาติกันว่าไปพักผ่อนกันไหม

ทีนี้ก็มีการจองภูวิล่าเอาไว้นะครับ
เมื่อมาถึงที่ภูวิล่าก็นั่งสังสรรค์กันเกือบสี่ทุ่ม
ทางเจ้าของทางพนักงานก็โทรมาบอกบอกว่า
ขอให้ลูกค้าปิดเพลงย้ายเข้าไปนั่งต่อในบ้านได้
อย่านั่งต่อที่หน้าบ้าน ค่ะ
พวกเธอก็งงทำไมนั่งต่อไม่ได้ล่ะ

ทีนี้ครับก็เอาทำตามนะย้ายเข้าไปนั่งในบ้าน
แต่ปรากฏก็มีญาติญาติออกมาสูบบุหรี่อยู่บ้าง
ระเบียงบ้านนะฮะแล้วเธอก็ออกตามมา

รู้สึกเหมือนมีอะไรมาวิ่งชนไหล่

ส่วนหลานที่ออกมาตรงระเบียงของภูวิลล่า
ก็เห็นว่ามีเงาของผู้ชายตัวใหญ่มายืนอยู่ข้างหลัง
แล้วก็มีมือปริศนาสัมผัสที่ขาด้วย
ตอนนั้นนะป้าส้มบอกตกใจสติหลุดเลยนะ
แต่หลุดไปถึงไหนก็ไม่รู้ตัวเลย
จนกระทั่งญาติญาติมาเล่าให้ฟังแล้วเอาคลิปมาให้ดูเนี่ย
ส้มบอกตกใจตอนนั้นไม่รู้ตัวเลย

คุณผู้ชมฮะระหว่างที่คุณติของเรา
กำลังนั่งสัมภาษณ์ป้าส้มอยู่นั้นนะฮะ

แล้วก็ใส่ท้าเวสุวรรณแล้วก็เลยขอดู
จังหวะที่ป้าส้มถอดสร้อยพระออก

ส้มเนี่ยเปลี่ยนเลยนะไหนขอดูจังหวะนี้หน่อย

แป๊บนึงป้าส้มนั่งนั่งแล้วก็ตัวสั่น
จากนั้นตาโตเบิกโพลงเลยส่งเสียงร้องคล้ายถูกผีเข้า
ทีนี้คุณตินักข่าวของเราก็เลยพูดคุย

แล้วที่บอกว่าเป็นผีมาจากเมียนมานะพี่ติพูดพูดได้ไหมเนี่ย

แล้วก็ป้าส้มเนี่ยพูดยังไงบ้างฮะ
แต่ป้าส้มเนี่ยเออไม่ใช่ป้าส้มสิ

อ๋อเหรอ มิงกะลาบา มิงกะลาบา พูดมา

พูดมา เขาชื่ออะไร

เป็นผู้ชายผู้หญิง เป็นผู้ชายผู้หญิง
เจ้าเป็นผู้ชายผู้หญิง เจ้าชื่ออะไร
ไปละไปละ ไปละ เอาไปแล้วเหรอครับ อ่า
คุณผู้ชมฮะนี่จริงแล้วพี่ตินักข่าวของเรา

มิงกะลาบาประโยค ทักทายที่เหลือพูดไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ประโยคทักทายสวัสดีแค่นั้นค่ะ
ส่วนวิญญาณอะไรก็ตามที่สิงร่างป้าส้มก็ไม่พูดเลยคุณ
ไม่พูดภาษาเมียนมาเลยนะฮะไม่พูดแม้แต่ภาษาไทย

ทีนี้ญาติพาไปหาพระอาจารย์ออสละคุณ

แต่ว่าตอนนี้กลับมาถ้าป้าส้มไม่สวมสร้อยนะ
ไม่สวมพระนะก็จะมีอาการแบบนี้
ด้านหมอปลาบอกว่าจากการที่ดูคลิปทั้งหมดแล้วนะฮะ
คนที่ถูกผีสิงร่างพยายามต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ภายในร่าง
คือเท่ากับป้าส้มกำลังต่อสู้กับวิญญาณนั้นเหมือนกันนะครับ
วันนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปหาป้าส้ม
ไปหาญาติญาติป้าส้มจะเดินทางไปพิสูจน์ซะหน่อยสิ
ว่าเป็นผีจากภูวิลล่ามาสิงป้าส้ม
แล้วก็ตามกลับมาที่บ้านด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าหมอปลากับทีมมักจะไปในช่วง
โพลเพลพบค่ำนะหกโมงประตูนรกเปิดนะฮะ